ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปตามติดสาวคนหนึ่ง
ไปจับผีในแบบฉบับของชาวไทยเชื้อสายจีน

วันนี้ก็จะพาไปจับผีกันนะคะ
มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนี้นะคะ
ซึ่งมีปอบหรือวิญญาณเนี่ย

ตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีแล้ว
และนี่เป็นห่อผ้าที่อากงจับวิญญาณมาได้นะคะ อากงบอกว่าไม่เคยเจอวิญญาณที่มีวิชา

เสร็จพิธีค่ะ แล้วก็นำหม้อไปถ่วงน้ำนะคะ
แล้วก็เผา เผาแล้วก็เอาน้ำดับนะคะ
ใจคอไม่ค่อยดี ตกใจอะสิ อะไรคะ ขวัญอ่อนจัง

คุณ ใช่ไหมดิฉันว่าขนลุกเหมือนกันนะเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็นิดนึงนะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ผ่านติ๊กต๊อกของคุณนัท
เป็นสาวอาสาสมัครกู้ภัยแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะคะ
วันนั้นนะคะในหน่วยมีภารกิจพิเศษที่จะต้องลงพื้นที่ไป
ขับไล่วิญญาณร้ายที่ทำการกัดกินผู้ป่วยติดเตียง
ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยโอ้โหวิญญาณมากัดกินในร่างกายไปหมดแล้ว

ถูกต้องเธอลงพื้นที่ไปติดตามดู
เนื่องจากว่าเธอบอกเป็นครั้งแรกที่เธอเคยได้รับแจ้งเรื่องราวอะไรแบบนี้
เมื่อถึงพื้นที่อากงหรือว่าชายชุดดำคุณจะเห็นไหม
นี่ มีชาย ชุดดำใช่อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีพลังแกร่งกล้ามากนี่ที่อยู่ตรงกลางน่ะ
เขาจะทำพิธีขับไล่วิญญาณร้าย
แล้วภายในพิธีเนี่ยก็จะมีเครื่องถวายต่าง
เพื่อเป็นการอัญเชิญเทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฝั่งจีนนะคะ
ให้มาช่วยกันขับไล่วิญญาณร้ายออกไป
หลังจากนั้นก็จะมีการเริ่มทำพิธีทำการเขาเรียกว่าอะไรเป็นคล้องอะ
ของขับไล่แล้วก็มีโปรยข้าวสารเปี้ยง
โปรยข้าวสารเสกด้วย เออเวลาโปรยอาการเป็นไงเปี้ยง
แสบร้อนแสบร้อน เออประมาณนั้น
นี่คุณคุณได้ทุกอย่างเลยเนอะ ผมได้หมดอะ
ค่ะแล้วก็จะมีการขีดเขียนอัคระไล่ผีบนร่างของผู้ป่วยด้วยนะ
เพื่อไล่เอาผีออกจากร่างไป
แล้วก็ขึ้นไปขับผีจากบนบ้านลงมา
ไล่ผีเห็นไหมไล่ผีลงมาแล้วเอามาใส่ในไหน
ใส่ในผ้ายันคุณแต่เนื่องจากเขาบอกวิญญาณตนเนี่ยโอ้โหพลังแก่กล้ามาก
เหล่าลูกศิษย์ต้องรุมช่วยกันจับเห็นไหมฮะ เออตีตีวิญญาณ นี่รุมตีรุมตี

ตีวิญญาณพูดอยู่ตีให้วิญญาณเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้
อากงหรือว่าชายชุดดำเนี่ยเขาก็ร่ายคาถา
สยบเหมือนเป็นการจับวิญญาณร้ายลงในหม้อ
พอลงในหม้อเสร็จก็ไปถ่วงน้ำ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคุณ
คนที่เคยพบเจอกับเหตุการณ์นี้เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลย
เจ้าของคลิปอย่างคุณนัทเนี่ยนะคะเธอก็ฝากย้ำมาว่าเรื่องแบบนี้คุณ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วมันเป็นความเชื่อนอกระบบ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
คุณเห็นไหมนี่คอมเมนต์บอกแถวบ้านหนูเนี่ยมีวิญญาณแบบนี้เลย
คนนี่บอกอยู่ช่วยงานสารเจ้าเจอบ่อยมาก
ยังไงบอกย้ำชัดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อนี่เป็นแบบปราบผีจีนเออจริงมันไม่เหมือนในหนังนะ ไม่เหมือนเอายันแปะแล้ว
แต่บอกไว้ก่อนนี่เป็นงานเรื่องของพิธีกรรมแห่งความเชื่อ